เอสเตอร์สุปีรีลาบอกเลยว่างานเข้ารับปีใหม่ค่ะตอนแรกได้รับเป็นพรีเซนเตอร์
ก็รู้สึกดีใจนะสำหรับเว็บไซต์ออนไลน์ช้อปปิ้งคุณผู้ชมค่ะ
แต่อยู่ไปอยู่มาเอ๊ะทำไมมีคนดีเอ็มบ้างอินบ็อกซ์บ้างนะฮะ
มาบอกว่าเนี่ยศูนย์เงินจากการสั่งสินค้า
สั่งไปในเว็บไซต์ที่น้องเอสเตอร์เป็นพรีเซนเตอร์เนี่ย

เกิดประเด็นดราม่าขึ้นมาแบบนี้ค่ะ
ศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
สำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือว่าปอทนี่นะคะ

มีเคนภูมิเนี่ยค่ะแฟนหนุ่มมาเป็นกำลังใจด้วยนะคะ
เอสเตอร์บอกว่าเธอเองรับเป็นพรีเซนเตอร์
ให้กับเว็บไซต์นี้เมื่อช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานี่เอง

ที่ไม่ได้ตรวจสอบข้อมูลก่อนรับงานให้ละเอียดมากพอ
คือมันมีผู้เสียหายจำนวนมากขึ้นมากขึ้นทุกวันเลย
มาร้องทุกข์นะฮะมาร้องทุกข์กับเธอด้วย
แล้วก็ร้องไปยังหน่วยงานต่างด้วย
เธอก็เลยตัดสินใจยกเลิกสัญญาค่ะ

เรียกร้องความเสียหายให้กับลูกค้าของเว็บไซต์
จากว่าเธอนั้นไม่สบายใจเป็นอย่างมากค่ะ
เราก็เช็คในระดับหนึ่งว่าบริษัทที่ตั้งอยู่ที่ไหน
มีใบรับรองบริษัทแล้วก็มีคนที่ติดต่อมา
ทุกอย่างคือดูน่าเชื่อถือหมดเลยค่ะ
ทุกอย่างเป็นไปตามกระบวนการที่ถูกต้อง
เวลาเราทำงานทางด้านวงการนะคะ
แต่เราจะเริ่มรู้สึกว่ามันไม่ค่อยโอเคนะ
ตอนที่เริ่มมีหลายคนมาคอมเพลน
ซึ่งเราเองก็เป็นอีกคนนึงที่เราก็รู้สึกว่า
เราไม่คิดว่าเรื่องมันจะเป็นแบบนี้ค่ะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นบทเรียนที่ใหญ่มากเลย

อยากมาเป็นกระบอกเสียงให้กับผู้ที่เสียหายจริงค่ะ
พร้อมที่จะให้ข้อมูลกับ พี่ตำรวจทุกท่าน
เพื่อให้คดีมันสืบสวนไปได้เร็วที่สุดค่ะ
ก็คือเอสเตอร์ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง

งหรืออะไรใดต่างกับเว็บไซต์นี้นะคุณผู้ชมนะ
น้องเองก็เพิ่งรู้เรื่องแล้วก็ร้อนใจเหมือนกันนะ
เอาเป็นว่าใครที่เผลอไปหรือว่าหลงเชื่อซื้อของไปแล้วกับเว็บไซต์นี้เนี่ย

เป็นเว็บไซต์ที่น้องเอสเตอร์เคยได้รับเป็นพรีเซนเตอร์

อันนี้ก็ต้องตรวจสอบแล้วก็ต้องระมัดระวังกันด้วยเนาะ